เหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะเมื่อคืนนี้จัดงานแห่เทียนพรรษาเป็นคืนสุดท้าย
ภายในงานมีคอนเสิร์ต เดาไม่ยากใช่ไหมคะ เดาไม่ยากเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตีกันสิคะคุณผู้ชมวัยรุ่นตีกันเลิกงานนะคะตีกันระหว่างทางกลับบ้าน
ไม่ใช่ตีกันอย่างเดียวยิงกันด้วยพี่อุ๋ย เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ยิงด้วยเหรอ
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันถนนสายบุรีรำสตึกเมื่อคืนนี้เกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วอะนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์เป็นสิบคันเลยอะ ก็ย้อนสอนกันมา
ช่วงสักเที่ยงคืนได้หนึ่งในกลุ่มผู้ตายเขาเดินชูปืนขึ้น
แล้วยิงปืนไทยประดิษฐ์ใส่ฝั่งวัยรุ่นสิบคนที่อยู่บนกระบะ
นัดหนึ่งแต่ไม่โดนใคร
ทางผู้ตายปรีเข้าไปฝั่งตรงข้ามสักพักเดียว
เพื่อนผู้ตายลากผู้ตายมาบนถนนแล้วอะนี่ลากแบบนี้ค่ะ
นี่แล้วขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่กลับเข้าอำเภอสตึก ครับ
อีกฝั่งนึงทางฝั่งกระบะก็หนีไปทางบ้านโคกสุพรรณ
ดูสิคะ ตายนะ เนี่ย มีคนตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่วัยรุ่นชายสองกลุ่มเขาออกมาจากงานแห่เทียนพรรษา
วันสุดท้ายของอำเภอสตึกบุรีรำคือเขาเขม่นกันในงานนะคะ
พองานจบออกมาจากงานระหว่างทางเสียงปืนมาเลย
ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนก็เลยรีบแจ้งตำรวจ ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีรอยเลือดที่ไหลทาง
ตัวคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลกันไปคนที่ถูกยิงคือนายโกมลเกรดสะน้อย
หรือในคิดอายุยี่สิบห้าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสตึกค่ะเพราะว่าถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกเลยอะค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะกระสุนตัดคั่วหัวใจเลยคุณผู้ชม
ครับ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนถนนใหญ่เลยอะค่ะ
มุ่งหน้าเข้าอำเภอสตึกก่อนเข้าทางแยกโคกสุพรรณ นี่นะคะ ถนนด้านหน้า
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายนพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ด
เป็นพนักงานเต็นต์รถมือสองเขาอยู่ตรงนั้นอะ
ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเขาบอกมันดึกมากแล้วนะคะ
ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนออกมาดูเห็นรถจักรยานยนต์เพียบเลย
เป็นสิบคันอะ โอ้โห ตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนตาย
คิดว่าโอ้สงสัยวัยรุ่นทะเลาะกันตีกันอาจจะมีแค่คนเจ็บ
ทางผู้กำกับการสพสตึกอธิบายเหตุการณ์ให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
บอกว่าได้คุยกับทางเพื่อนของผู้เสียชีวิตแล้วได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มของผู้เสียชีวิตประมาณสิบคน
บุรีรำสีเขียวอ่อนขับแซงหน้าท้ายกระบะมีวัยรุ่นอีกสิบคน
ปลาขวดใส่กลุ่มผู้ตายก่อนกลุ่มผู้ตายก็เลยโกรธ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามกระบะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุหน้าเต็นต์รถมือสองทะเลาะกัน
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์เหมือนภาพในกล้องวงจรปิด
ที่ให้คุณผู้ชมดูไปต้นเรื่องอะนะคะ
หนึ่งในกลุ่มเพื่อนของผู้ตายยิงปืนใส่
ทางในคิดผู้ตายวิ่งไปใส่ฝ่ายรถกระบะเลยโดนยิงใส่มา
คือเป็นปืนเก้ามอมอเหมือนกันครับ
คือเหมือนกับว่าตอนแรกปืนมันขัดลำกล้องด้วยอะไรด้วยนะคะ
ผู้ตายหันปอกกระบอกปืนปากกระบอกปืนมาหาตัวเอง
แล้วปืนลั่นกระสุนใส่หน้าอกซ้ายของตัวเอง
ตำรวจบอกแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าโดนกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามนะ อ่า
คือฝ่ายผู้ตายยิงใส่เขาไม่ โดน ครับ
ฝ่ายนู้นยิงใส่มาก็ยังไม่โดน
ฝ่ายผู้ตายก็เลยสงสัยทำไมยิงไม่ออก
หันปากกระบอกปืนใส่ตัวเองแล้วกระสุนลั่นใส่ ตัวเองเลยแบบเนี้ยโอ้โห
นี่ คือทีเนี้ยค่ะ
เพื่อนอีกคนอยู่ด้านหลังของผู้ตายก็ยิงใส่ไปอีก
แต่ก็ไม่โดนฝ่ายรถกระบะเหมือนกัน
มันก็คือยิงกันไปยิงกันมาพี่อุ๋ยเนี่ย
จังหวะลากเห็นไหมตัวคนที่โดนยิงลากกันไปแบบเนี้ย

แต่ก็ยิงกันไปยิงกันมาทั้งคู่นั่นแหละ
ในเอ็มอายุยี่สิบเอ็ดคนที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วในคิดผู้ตายซ้อนท้ายบอกว่า
ปืนลั่นใส่ในคิดจริง ปืนลั่นใส่จริงๆไม่ได้มีใครยิงใส่แต่ภาพในกล้องวงจรปิด ครับ
ก็ยิงใส่กันไปใส่กันมาแหละแต่คนตายปืนลั่นใส่ตัวเองค่ะ
ได้คุยกับในเจนามสมมุติอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ท้ายกระบะ
ยืนยันว่าฝั่งตัวเองมีแค่ระเบิดปิงปอง
แล้วก็ไม่ได้ปาระเบิดใส่ฝ่ายผู้ตาย

เพราะว่าเขม่นกันตั้งแต่อยู่ในงานแล้ว
ช่วงบ่ายสามโมงค่ะก็ได้มีการนำร่าง
ของในคิดผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
คุณยายบอกว่าเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เด็ก
อยู่กรุงเทพปกติไปไหนเขาต้องบอกตากับยายตลอด

ยายเสียใจมากที่หลานมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
ถ้าใครทำอะไรมันก็ให้จับได้ไวๆ ให้มาถวายศพมัน ให้มาขมาศพมัน เจ้า
จับได้เร็วๆใครทำอะไรมัน ตำรวจ ตำรวจเขาบอกว่าปืนลั่นใส่น้องเองยายเชื่อไหมคะ ยายก็ไม่เชื่อนะ
สุดท้ายตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งผู้ตายกับฝั่งท้ายรถกระบะนะคะ
ครับ พยายามฆ่าและข้อหาเรื่องของพาปืน
ไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเรื่องของการครอบครองปืนและกระสุนปืนนะคะ